ใช่วันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชา

หลายคนอาจจะไม่สะดวกเดินทางไปวัด
แต่คุณค่ะทุกครั้งเวลาฝึกสมาธิ

มันจะเสียสมาธิมันจะไม่ค่อยสะดวกสบาย
เราก็เลยมีมิติใหม่แห่งการนั่งสมาธิมาให้ดูค่ะ

เอ่อ
เดี๋ยวนะคะทำเพื่อ

สิ่งที่ทำเนี่ยมันมันเพื่ออะไรแต่

เอาจริง ทำไมคุณชอบเหรอชอบเห็นความชอบอะไรกับคนอื่นเขาล่ะคะ
ชอบดูน้ำที่มันห้อยลงแบบนี้
แล้วก็มีหม้อที่แกว่งไปแกว่งมาละมั้ง
คุณก็คงจะชอบวิธีการนั่งสมาธิของน้องเขา

น้ำอะเหรอ ไม่ใช่แล้วล่ะ ใช่

คือเอาจริงดูคลิปนี้ตอนแรกไม่เข้าใจทำทำไม
แต่ถามว่าดูไหมดูแล้วดูกี่รอบ
หลายรอบ วนไป ใช่
ขวดแรกเนี่ยเขาเป็นการทำสมาธินะ
ขวดแรกว่าไปหลบทันเห็นไหม
หลบขวดได้แต่หลบหม้อไม่ได้

เออฝึกสมาธิให้หูเราได้ยิน
ว่าอะไรมันจะมาทางไหนหลับตาดู
แต่บอกเลยสมาธิไปหมดกระเจิดกระเจิงหมดแล้ว
อารมณ์เหมือนฝึกวิทยายุทธ์เต้าลินเลยนะ
ใช้หูใช้สัมผัสใช้กายแล้วหลับตา

เดี๋ยวดิฉันจะปลาของใส่แล้วคุณหลับตา

เมื่อกี้ดังมากป้องไม่ได้เสียงระคังนะ

เออเอาเอาฝึกกันไปเอาแบบวิธีที่ปลอดภัยแล้วกันนะ